คุณผู้ชมครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของความรับผิดชอบเหมือนกัน
หน้ากากอนามัยตอนนี้ถ้าออกไปนอกตัวอาคารเนี่ย
หลายพื้นที่หลายจังหวัดเขาให้สวมใส่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อย่างที่นนทบุรีนะครับฝ่ายปกครองไปเห็นกลุ่มพี่วินจอยอยรับจ้างเนี่ย
นั่งคุยกันอยู่แล้วปรากฏว่ามีคนนึงมีคนหนึ่งไม่สวมหน้ากากอนามัย
ฝ่ายปกครองเขาทำยังไงดูจากคลิปครับ
เลยพี่พี่ผมจับสองหมื่นวิดพื้นเลยสิบที สิบทีพี่วุฒิไปดูที่พี่วุฒิ วิดพื้นสิบทีเลยพี่ มาเลยสองคนน่ะพี่เสื้อดำอะคู่กันเลย คู่กันเลยเสื้อดำสองคนน่ะ เตือนสิบทีเอาพี่วุฒิพี่วุฒิไปยิงใกล้ๆหน่อย นับด้วยหนึ่งสองสามสี่
ที่โพสต์ไว้และขึ้นสเตตัสข้อความว่า
ใครไม่สวมแมสระวังเจอดีพร้อมติดแฮชแท็ก
นนทบุรีฮะในคลิปจะเห็นผู้ชายใส่เสื้อกั๊ก
เขียนว่ากรมการปกครองเนี่ยฮะคนนี้ฮะออกตรวจตราความเรียบร้อย
ในพื้นที่เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
บังเอิญผ่านมาเห็นพี่วินจักรยานยนต์รับจ้างกลุ่มนี้
แล้วในกลุ่มเนี่ยนะฮะมีคนไม่สวมแมสไม่สวมหน้ากากอนามัยนะครับ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองสั่งวิทพื้นสิบทีเพื่อเป็นการลงโทษ
ก็ดูเหมือนคนที่ถูกสั่งเนี่ยก็ยอมปฏิบัติตามไม่ยอมได้ไงฮะ
คุณผู้ชมได้ยินไหมครับจะวิดพื้นสิบทีหรือจะจ่ายสองหมื่น
เพราะโทษปรับไม่สวมหน้ากากอนามัยตอนนี้สองหมื่นนะครับ
เก็บตังค์เอาไว้ฮะในยุคนี้เสียดายอย่าไปเสียค่าปรับ
หลังคลิปนี้นะครับแชร์ออกไปชาวเน็ตออกมาวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมากครับ
ส่วนใหญ่ฝากเตือนเลยขอให้มีวินัยนะครับมีวินัยแล้วท่านไม่ต้องเสียสองหมื่นนะฮะ
ในการช่วยกันป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วยกัน
สวมหน้ากากอนามัยร้อยเปอร์เซ็นต์กันนะครับ